เหตุเพลิงไหม้เป็นไฟไหม้สวนทุเรียนเมืองลับแล
เสียหายกว่า ห้าร้อย ไร่นะคะตั้งแต่บ่ายสองจนถึงตอนนี้เนี่ย ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ค่ะ ค่ะอืม

รถจักรยานยนต์บรรทุกถังน้ำก็ได้ช่วยกันเข้าไป
ดับไฟที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
ที่สวนทุเรียนบ้านห้วยใต้ตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
อย่างที่บอกว่าเริ่มไหม้เนี่ยตั้งแต่บ่ายสองโมงเมื่อวาน

ไฟลุกลามเป็นวงกว้างเลยนะคะ
เฉพาะตำบลแม่พูนหมู่แปดกว่าห้าร้อยไร่
จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้

นำน้ำขนใส่ถังแกลลอนใช้รถจักรยานยนต์
ลำเลียงเข้าไปเพราะว่าเป็นวิธีเดียวที่ลำเลียงเข้าไปได้
เพราะว่าสวนทุเรียนอำเภอลับแลเนี่ย
ส่วนมากชาวสวนจะปลูกกันบนภูเขา
ดังนั้นพอปลูกบนภูเขาไม่มีทางสำหรับรถยนต์

วิธีการช่วยกันดับไฟก็อย่างที่บอก

ขนน้ำใส่ถังแกลลอนเอาไว้หลังรถ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเพื่อดับไฟ
ดังนั้นมันดับยากคุณรัชพรมันเป็นไฟป่าด้วยไง

ห้าร้อยไร่อย่างที่บอกมันยากมากจนถึงตอนนี้
ยังไม่สามารถช่วยดับไฟได้เลย
นายอำเภอลับแลนายทาตรีบุญมาก
บอกนะคะว่าได้สั่งให้เจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
ระมัดระวังว่าอย่าเข้าไปดับไฟเอง
คืออาจจะมีพลเมืองดีชาวบ้านที่อยากจะช่วย
ช่วยกันขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปช่วยดับไฟ

เพราะว่าหนึ่งทางชันสองก็คือลมพัดแรง
ไฟก็จะพัดขึ้นสู่ที่สูง
ลักษณะของสวนเนี่ยเป็นเป็นภูเขาด้วย
มันก็เลยมีช่องลมที่เวลาลมพัดเข้าไป
มันก็จะโหมไฟโหมไฟให้ลุกเร็วขึ้น
นอกจากนี้นะคะมีสถานีควบคุมไฟป่าต้นสักใหญ่
มีทหาร มีเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์
พร้อมอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอลับแล
ประมาณสี่ร้อยคนก็ได้ช่วยกันนะคะ
แต่ว่ากว่าจะเข้าไปถึงจุดที่ไฟไหม้

กว่าจะเข้าไปใช้ระยะทางเนี่ยสี่กิโลเมตรก็เลยค่อนข้างลำบาก
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่
ก็รายงานเพิ่มเติมมานะคะว่าจุดที่เกิดเหตุ
เป็นยอดเขาลาดชันมีต้นไม้ใหญ่หลายต้น
ชาวบ้านอนุรักษ์เอาไว้ก็ต้องการจะอาศัยร่มเงา

พอออกดอกออกผลก็เป็นร่มเงาแผ่กิ่งก้านสาขา
แล้วก็บริเวณที่มีไฟไหม้เนี่ยมีต้นไผ่ที่แห้งตาย
หรือที่เรียกว่าตายขุยเป็นจำนวนมาก
ไผ่แห้งตายเหล่านี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีที่จะทำให้ไฟโหมลุกไหม้ได้
อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น
เรามาดูความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ได้ช่วยกันเร่งดับไฟป่า
ในพื้นที่ตำบลแม่พูนจังหวัดอุตรดิตถ์
เพื่อป้องกันนะคะไม่ให้ไฟลุกลามไปยังบ้านเรือนของประชาชน

ในพื้นที่ก็คือสวนผลไม้รวมแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อยไร่
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่นะคะ
พร้อมรายงานสถานการณ์ล่าสุดมาแล้วค่ะ คุณสมศักดิ์คะ

จนถึงขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านนั้น

ดับไฟป่านะครับที่เกิดขึ้นบริเวณบนเขาตำบลแม่ภูล

โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นได้สร้างความเสียหายให้กับพื้นป่า
รวมถึงพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านไปแล้วไม่ต่ำกว่าห้าร้อยไร่ครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้นะครับ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ยังคงช่วยกันขนน้ำเพื่อดับไฟป่าที่กำลังลุกไหม้นะครับ
ในพื้นที่บ้านห้วยใต้หมู่ที่แปด
และได้ลุกลามไปที่บ้านห้วยประดิษฐ์นะครับ
หมู่ที่ห้าตำบลแม่ภูลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์
จากการรายงานล่าสุดพื้นที่เสียหายส่วนใหญ่เป็นป่า
และสวนผลไม้ของชาวบ้านทั้งหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกและหมู่ที่แปดนะครับ
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยไร่พร้อมกันนี้ยังมีชาวบ้านที่สำลักควันอีกจำนวนหนึ่ง
ด้านสาเหตุนั้นคาดว่าน่าจะเกิดจากการเผาไร่สวนของชาวบ้าน
จนเกิดการลุกลามตั้งแต่ช่วงเวลาสิบสี่นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับ
และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถดับเพลิงได้
ทำได้เพียงควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดเท่านั้น
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิษฐ์
ได้สั่งการให้ระดมกำลังทั้งทหารจังหวัดทหารบกอุตรดิษฐ์
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากอบตและเทศบาลใกล้เคียง
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด
เจ้าหน้าที่ป่าไม้และชาวบ้านในพื้นที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน
ช่วยกันป้องกันไฟไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนของประชาชน

ซึ่งอยู่โดยรอบรัศมีไม่ต่ำกว่าสามกิโลเมตร
หยุดเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นบริเวณที่แห้ง แล้วก็เป็นภูเขาสูงชัน
ชาวบ้านก็ ระดมระดมกันช่วยเหลือแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะที่จะดับไฟได้
เหตุเกิดประมาณ บ่ายสองโมงครับบ่ายสองโมงขนาดนี้ก็ยังไม่ดับ
นะครับก็คาดว่าความเสียหายเนี่ยจะขยายตัว จะขยายตัว
ไปยังพื้นที่ตำบลอื่นนะฮะอย่างเช่นตำบลนานกกอยู่ใกล้เคียง
และเมื่อช่วงและเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานั้น
ก็ได้ขึ้นไปดูพื้นที่ซึ่งเป็นภูเขาสูงนะครับ
บริเวณบ้านห้วยประดิษฐ์หมู่ที่หกตำบลแม่ภูล
พบว่าเส้นทางขึ้นไปนั้นเป็นทางลาดชันนะครับ
รถไม่สามารถขึ้นไปได้ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์และเดินทางเท้าเข้าไปเท่านั้นครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้เป็นเส้นทางลำลองนะครับ
สิ้นสุดตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ต้องใช้มอไซค์
ซึ่งชาวบ้านใช้วิถีชีวิตในการขึ้นไปเก็บผลไม้ นะฮะ
แล้วก็ รถชาวบ้านตอนนี้ขึ้นไปนับร้อยนะฮะนับร้อยคันเฝ้าสวนใครสวนของใครของมันนะฮะ
ใช้คำนี้นะครับต้องขอโทษด้วย แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ถูกไฟดักอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็มีการสำลักฟันนะครับแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับ
ท่านที่จะเห็นนะครับว่าในขณะที่เราพูดคุยอยู่เนี่ยชาวบ้านมาอีกแล้วนะ

สำหรับพื้นที่ดังกล่าวนะครับเคยเกิดเหตุการณ์ดินโครนถล่มนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับทำให้ชาวบ้านนั้นได้มีการฝึกซ้อมป้องกันภัยพิบัติจากธรรมชาติ
จึงทำให้ชาวบ้านรับมือกับสถานการณ์ได้รวดเร็วและทันท่วงทีแต่สถานการณ์ในขณะนี้ก็ยังไม่คลี่คลายนะครับ
อีกทั้งสัญญาณโทรศัพท์และเส้นทางก็เป็นอุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
เบื้องต้นนะครับทราบว่าเหตุการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นมาแล้วสิบปี
เนื่องจากชาวบ้านได้ทำแนวป้องกันไฟไว้และช่วยกันดูแลตลอดแต่บริเวณจุดเกิดเหตุเป็นยอดเขาที่ลาดชัน
มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นซึ่งชาวบ้านอนุรักษ์ไว้เพราะต้องการอาศัยร่มเงาให้กับต้นทุเรียนได้ออกผล
อีกทั้งบริเวณนั้นมีต้นไผ่ที่แห้งตายนะครับหรือที่เรียกว่าตายขุยเป็นจำนวนมาก
ซึ่งไผ่เหล่านี้ก็เป็นเชื้อไฟอย่างดีในการเผาไหม้อีกทั้งความแห้งแรงของปีนี้ก็ทำให้ไฟไหม้ได้ลุกลามเร็วยิ่งขึ้นครับ
และด้วยสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะครับทำก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ไฟป่านั้นมีการลุกลามเพิ่มมากขึ้น
รวมถึงบริเวณบนเขานั้นก็มีลมกันโชคตลอดเวลานะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ